ท่านนายกรัฐมนตรีมีการเซ็นคำสั่งแล้วนะครับ
เพื่อยกระดับให้ห้าจังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะฮะ
จะเข้าจะออกต้องมีหนังสือรับรองรายงานต่อคนในพื้นที่ด้วย
แล้วก็ถ้าฝ่าฝืนถือว่ามีโทษค่อนข้างหนักด้วยกัน
ห้าจังหวัดนี้ก็เป็นห้าจังหวัดที่เราทราบอยู่แล้ว

ก็คือชนบุรีมรยองจันทบุรีตราดแล้วก็สมุทรสาคร
หนึ่ง ยกระดับการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคให้ประชาชนในพื้นที่ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะนะฮะอันนี้เป็นอีกแอปหนึ่งนอกเหนือ จากไทยชนะนะครับนะแอปหมอชนะสองยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุด ค่ะ
เข้มงวดอย่างยิ่งนะพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดอย่างยิ่ง
ตรวจสอบเส้นทางคมนาคมในห้าจังหวัดก็คือ
จันทบุรีชนบุรีตราดบรยองสมุทรสาครอย่างเข้มข้น
บุคคลที่จะเข้าออกนอกพื้นที่ต้องแสดงเหตุผลความจำเป็น
บัตรประชาชนบัตรอื่นเพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคล
ควบคู่กับเอกสารรับรองต่อเจ้าหน้าที่คุณต้องไปขอจากในพื้นที่มาแหละ
ว่าคุณจะเข้าจะออกไปไหนอย่างไรบ้านอยู่ไหนไปไหนอะไรแบบนี้
สาม ปราบปรามลงโทษผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาด จัดการเจ้าหน้าที่ที่รู้เห็นเป็นใจ
ให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่อันเป็นต้นต่อของการระบาด
อันนี้เห็นด้วยครับ แล้วถ้าใครไม่ปฏิบัติตามสี่ข้อที่ว่านี้
โอ้โทษหนักมากครับนะฮะโทษของคนที่ฝ่าฝืนนะฮะ
หรือทั้งจำทั้งปรับผู้ติดเชื้อที่จงใจปกปิดข้อมูลการเดินทาง
ไทม์ไลน์ถือว่ามีความผิดและมีโทษหนักด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะคนที่ปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์ของตัวเองเนี่ยนะคะนะครับ
ถ้าเกิดว่าท่านติดเชื้อแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมบอกข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยนะคะ
อันนี้ผิดพรบควบคุมโรคติดต่อนะคะ
ความผิดคือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หนักนะหนักนะอย่าโกหกนะคะ